กันแบบนี้นะฮะบางคนนี่ก็ไม่ได้สนจงสนใจเอาแต่เล่นมือถือ

ไม่ได้ดูอะไรก็ดูเรื่อยเปื่อย
แต่เวลาคุณเดินทางหรืออะไรแบบนี้เงยหน้าขึ้นมา
บางคนเนี่ยรอโดยสารรถใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นรถประจำทางรถไฟรถรางหรืออะไรต่าง
ก็แล้วแต่เนี่ยคุณมัวแต่ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่อะค่ะ
อาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะคะ
โอ้โหหวัดเสียวนะคุณนะ ตกลงไปทำไงอะ คือคือรถไฟจะออกแล้ว
เพิ่งจะเห็นเนี่ยเพิ่งจะวิ่งตามเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่ง
เขาจับภาพได้นะคะก็คือผู้หญิงคนนี้ค่ะเสื้อสีเขียวเนี่ย
ก้มหยิบโทรศัพท์มือถือเหมือนกดโทรศัพท์มือถืออยู่นี่แหละ

พอรถไฟมาถึงเนี่ยเธอก็ไม่ได้สนใจตอนแรกไม่ได้สนใจอะไร
พอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีหนึ่งเหมือนมีผู้หญิงที่อยู่บนรถไฟอะ
ตะโกนเรียกเธอก็เงยหน้าขึ้นมาจากโทรศัพท์มือถือแล้วก็รีบวิ่งเลย
วิ่งไปหยิบของก่อนนะวิ่งไปหยิบของเสร็จแล้วก็วิ่งตามรถไฟ
เพื่อจะไปขึ้นรถไฟขบวนนี้ให้ทันจนมันเกิดภาพที่น่าหวาดเสียวมากคือ
เหมือนจะล้มอยู่แล้วคุณเหมือนจะตกลงมาจากรถอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วขณะที่ก้าวขึ้นรถไฟเหมือนเหมือนเหยียบพลาดนะเหมือนลื่นอะคุณ
แต่โชคดีคือมีคนตรงประตูเนี่ยช่วยจับเอาไว้อีกมือนึงเขาก็โหนจับราวประตูรถไฟเอาไว้ทัน
คนที่อยู่แถวนั้นโอ้โหคุณเห็นไหมตามลุ้นเหมือนกันนะวิ่งตามเหมือนกันนะ
กลัวว่าเธอจะตกลงมา ใจหายใจคว่ำเลยคุณผู้ชมอย่าชะล่าใจแล้วคิดว่ารถไฟมันช้านะคะครับ
เพราะว่าบางทีอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกเวลาแหละเกิดขึ้นจากความประมาทของเราเนี่ยเป็นต้นด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเงยหน้าขึ้นมานะถ้าเกิดว่าคุณรอรถไม่ใช่แค่รถไฟหรอกทุกอย่าง
ก็เงยหน้ามองรถก่อนขึ้นรถแล้วค่อยหยิบมาเล่นปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ